ช่วงนี้ดูเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการดื่มขณะขับเมาแล้วขับ
ผู้โดยสารดื่มในขณะที่โดยสารรถที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำไม่ได้นะคะ
หลายคนเข้าใจว่าเอ๊ะเฉพาะเรื่องของเราเมาแล้วเราไปขับมันจะผิดกฎหมาย

คนที่เป็นผู้โดยสารและดื่มในขณะที่คนอื่นเขาขับรถให้ มันก็ผิดเช่นเดียวกัน
พูดแบบนี้เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาไม่เข้าใจนะคะอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ
เขาบอกว่าแหม่ทำงานมันเหนื่อยค่ะเดี๋ยวจิบเบียร์สักนิดนึง
แล้วนั่งอยู่หลังรถกระบะโดยมีผู้เป็นพ่อขับรถให้
หลังจากนั้นเขาก็ดื่มนะกระดกทั้งขวดเลยแล้วก็ชิวไปเรื่อยตำรวจเห็นค่ะ
ขับตามเลยนะคะแล้วก็ไปบอกเขาว่าคุณทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
พอผู้ชายคนนี้ได้ฟังตำรวจพูดแบบนี้หัวร้อนเลยค่ะดูคลิปหน่อยค่ะ
ผมเองนะผมไม่ได้ทำอะไรนะผมผมดื่มมาบนรถผมไม่มีเบียร์ไม่ได้ดื่มบนรถด้วย แวะเยี่ยวหลังวัดป่า
เรียกมานี่กูมีคนขับกูมีคนขับรถมาให้กูไม่ได้ขับ
จากคลิปเนี่ยจะได้ยินช่วงหนึ่งที่เขาพูดนะไม่ได้ดื่มกูไม่ได้ดื่มผมไม่ได้ดื่มเนี่ยนะคะ
แต่คุณตำรวจเห็นว่าดื่มไงดื่มอยู่หลังกระบะไงเขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตาม
แล้วก็เรียกให้จอดลงมาพูดคุยแบบนี้แต่นายสารวุฒิขันประมา
ยังอยู่ในอาการมืนเมาอยู่เลยและคุณตำรวจเนี่ยถูกถ่ายคลิปไว้ด้วย
ซึ่งคุณตำรวจยอมไหมล่ะคะก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเช่นเดียวกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นคุณตำรวจอธิบายแบบนี้นะคะ
คุณตำรวจบอกว่าผมไปเห็นนายกรันทวุฒิ
นั่งอยู่กระบะหลังคนขับ
หลังจากนั้นก็เห็นเขายกขวดเบียร์ขึ้นมาดวด

พ่อของนายการันทวุฒิผู้ชายที่สวมเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจเรียกทั้งสองพ่อลูกจอดรถ

คลิปนี้เป็นคลิปหลังจากที่เชิญตัวทั้งสองคนลงมาพูดคุย
แต่ขั้นตอนต่อไปไปพูดคุยกันที่โรงพัก
ถามว่านายการันทวุฒิหยุดไหม
อาการหัวร้อนที่คุณผู้ชมเห็น

ไปนั่งอยู่ต่อหน้าตำรวจแบบนี้ก็ยังไม่หยุดหัวร้อน
ว่าตำรวจด้วยคำหยาบต่างนานา

หาว่านักข่าวเหรอใหญ่มากนักหรือไง

แต่บอกทนไม่ไหวจริง

เพราะนายกรัณฑวุฒิตะโกนค่ะ
คำเดียวเลยได้กันทั้งโรงพักเลย

ข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานค่ะ
นี่ครับที่นักข่าวก็อยู่ตำรวจก็อยู่หลายท่าน
เป็นนักข่าวแล้วใหญ่ครับ บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หมายถึงบริโภคบนรถเหรอผมไม่ได้บริโภคบนรถนะครับ ในทาง
นั่งในทางครับ

นั่งกินรถปฏิเสธได้ อ่าปฏิเสธได้ครับแล้วก็
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ ให้ตำรวจนะครับ ดูซึ่งหน้านะ ขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ
จากนี้นะคะข้อหาที่คุณตำรวจแจ้งไป
ก็คือบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนทางขณะโดยสารค่ะ
ตำรวจนำตัวนายกรัณฑวุฒิเป่าวัดแอลกอฮอล์นะคะ
ซึ่งก็ไม่ได้เกินมาตรฐานไม่ได้เกินที่กฎหมายกำหนด

แต่ความผิดของเขาก็คือดื่มแอลกอฮอล์บนรถ

ส่วนหลักฐานค่ะมันคาตาเลยนะคะ
เพราะว่าไปเจอขวดเบียร์อยู่หลังรถกระบะเหลือครึ่งขวด